คุณผู้ชมคะช่วงดึกเมื่อคืนแยกไฟแดงที่จังหวัดบึงการค่ะมีอุบัติเหตุรถเก่งกับรถกระบะเฉียวชนกันครับทีนี้กู้ภัยก็ได้รับแจ้งเหตุกู้ภัยก็ไปช่วยเพราะว่ามีคนเจ็บคนหนึ่งนะคะไปเคลียร์พื้นที่ไปช่วยประถมพยาบาลแต่กลายเป็นว่ามีผู้ชายคนนึงเมากร่างมาเลยผู้ชายคนนี้มากับรถเก่งที่เกิดเหตุอ่ามัน
กู้ภัยครับมาหาว่ากู้ภัยถีบเขาบอกว่าไปถีบอกเขา

ไม่มีไม่มี
ครับผม

หาว่าไปถีบอกเขากู้ภัยบอกงงเลย
มาช่วยแท้แท้กลายเป็นโดนว่าโดนผลักด้วยนะคะครับ

ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับกู้ภัย

นายกริจเมษทวีธรรมนุสิน
บอกว่าเหตุการณ์ที่เห็นเนี่ยค่ะห้าทุ่มเมื่อคืน
กู้ภัยกำลังปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบอุบัติเหตุอยู่
มีคนเจ็บคนนึงก็ต้องผสมพยาบาล
ส่งโรงพยาบาลปิดถนนเคลียร์พื้นที่
ก็ปฏิบัติหน้าที่กันอยู่เป็นชั่วโมงอะค่ะชั่วโมงครึ่งได้
ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณไม่เกินสามสิบ

อยู่ดีก็ลุกขึ้นมาทำลายข้าวของของรถกระบะคู่กรณีก่อนนะคะ

กล่าวหาว่ากู้ภัยไปถีบอก

เดินเข้าไปถามว่ากู้ภัยคนไหนไปถีบอกไม่มีนะ

ผู้ชายเมาผลักอกกู้ภัยคนนี้นะคะ
ตำรวจต้องมาช่วยไกล่เกลี่ย

ก็ไปขึ้นรถกระบะของญาติที่ขับมารับ
ญาติมาขอโทษแทนเหตุการณ์ก็เลยจบ
สาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ชายเมาคนนี้
ผูกใจเจ็บก่อนหน้านี้เคยถูกทำร้ายที่หน้าศูนย์กู้ภัยค่ะ

เข้าใจผิดคิดว่ากู้ภัยจะมาทำร้าย
ก็เลยมีเหตุการณ์โวยวายท้าทายอย่างที่เห็นในคลิปนี้ค่ะ

ผมก็เห็นชายที่อยู่ในคลิปนะครับโวยวายโวยวายอยู่
ทำร้ายข้าวของของคู่กรณีครับที่เป็นรถกระบะ

เขาก็เลยตะโกนขึ้นมาว่ากู้ภัยถีบผม
กู้ภัยที่อยู่แถวร้านเหล้าถีบผมผมได้ยิน
ผมเลยเดินเข้าไปถามว่าพี่ครับใครถีบพี่
เขาบอกว่าชื่อนี้ผมก็เลยเถียงกลับไปว่า
คนชื่อนี้ไม่มีเขาก็เลยเถียงผม
บอกว่าไม่มีได้ไงเขายังถีบอกผมอยู่เลย
ผมบอกว่าไม่มีจริงผมอยู่กู้ภัยนี้มาสามสี่ปีแล้ว

หลังจากนั้นก็ เกิดการผลักตามที่เห็นเลยครับผม
ทางกู้ภัยคนนี้บอกว่าก็จะเอาคลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะครับ
บอกโอ้โหผู้ชายเมากร่างคนนี้
ถามทุกคนเลยว่ารู้ไหมเป็นใคร
ตัวเองยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นใคร

ต้องไปถามเขา ว่าเขาเป็นใคร